คุณวีรพงศ์นะครับ
รายงานสดล่าสุดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

คาดว่าข้างในมีการจับตัวประกัน
แล้วเขาก็เห็นว่าจะนั่งอยู่ตรงกลางแล้วมีระเบิด
แล้วก็ให้คนตัวประกันสิบหกคนล้อมล้อมล้อมอยู่ล้อมคนล้อมไว้

เบื้องต้นนะครับโดยขณะนี้
ทาง พลโท ธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สอง
และนายวิเชียรจันทรนุชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
เห็นว่าคนร้ายยังอยู่ชั้นสี่ครับ
ครับ คุณวีรพงศ์ บอกว่าตอนนี้ตามรายงานล่าสุด
คือคนร้ายที่อยู่ในห้าง ได้จับตัวประกันไว้สิบหกคนใช่ไหมครับ
รายงานรายงานแจ้งมาว่าเอาเอาตัวประกันเนี่ยนั่งล้อมนั่งนั่งล้อมวง
แล้วเขานั่งตัวตัวคนร้ายนั่งอยู่ตรงกลางแล้วมีระเบิดด้วย
ระเบิดนี่อยู่ที่ตัวคนร้ายซึ่งนั่งอยู่ตรงกลาง ใช่ครับ
แล้วแล้วเอาคนสิบหกคนนั่งล้อมเขาไว้

ขณะนี้ ตำรวจท่านผู้ว่าหรือว่าทหาร ก็ระดมกำลังอยู่ที่ห้างหมดแล้ว

คุณวิรพงศ์มีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้แจ้งประชาชนบอกว่า
ในรัศมีพื้นที่สองกิโลเมตรจากห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันที่โคราชเนี่ย
ตรงนี้ขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปิดถนนปิดการจราจรหมดทั้งสองทั้งทั้งทั้งสี่ช่องทั้งฝั่ง
ขาเข้าขาออกปิดหมดครับ ครับ

เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เงียบครับเงียบครับในรอบรัศมีของห้างเทอร์มินอลครับ ครับ

ส่วนประชาชนส่วนหนึ่งประมาณหกสิบคน
เจ้าหน้าที่ได้นำไปอยู่ในห้องห้องห้องห้องคล้ายกับห้องเป็นห้องมืดมืดนะครับ

จากทุกชั้นนะครับให้แต่ว่าทางคนร้ายนี่ไม่น่าจะรู้ว่ายังมีอีกหกสิบคนอยู่ในห้องรวมกันครับ
หมายถึงว่ามีผู้ที่ติดอยู่ในห้างตอนนี้เจ้าหน้าที่เจอตัวแล้วหกสิบคน

จะอยู่ในห้องในห้องแล็บครับแต่ว่าน่าจะปลอดภัยอยู่ครับ
เพราะว่าห้องมันห้องมันเยอะครับไม่ไม่สามารถตรวจสอบได้พบครบหมดนะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าณขณะนี้มีสิบหกคนที่คนร้าย

คนที่เจ้าหน้าที่เจอตัวแล้วไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะฮะ
ถ้าท่านใช้โทรศัพท์มือถือใช้สังคมออนไลน์
สามารถทราบข้อมูลเบาะแสข่าวสารต่าง
ท่านหาช่องทางในการติดต่อใครก็ได้
ติดต่อคนรู้จักหรือใครก็ได้แล้วก็ติดต่อหน่วยงานต่างตรงไหนก็ได้
บล็อกตรงไหนมาก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเราบอกใครก็ได้
เพื่อจะแจ้งว่าท่านติดอยู่ในนี้ท่านยังอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะหาทางไปช่วยท่านพาออกมาเพราะมีหกสิบคนที่ช่วยออกมาได้แล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หกสิบคนก็ยังอยู่ในห้องลับที่พาไปซ่อนตัวอยู่นะคะ ครับ
คุณวิรพงศ์ฮะเป็นยังไงฮะสถานการณ์ที่หน้าห้างณขณะนี้
ทหาร เงียบหมดครับมีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมอาวุธ ครบมือครับ
แล้วก็ก่อการกระสุนโล่โล่โล่โล่เหล็กครับเพื่อก่อเต็มไปหมดแล้วครับ
รายงาน เรื่องว่าคนร้ายนี่น่าจะมีวิทยุสื่อสารดักฟังตำรวจด้วยด้วย ความเคลื่อนไหวของตำรวจนะครับ ค่ะ อ๋อเหรอฮะอ๋อ ค่ะ รถรถของคนร้ายนี่ขับเข้าไปจอดไว้ใน

ตัวเลขคนบาดเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตตอนนี้พอจะมีสรุปออกมาหรือยังครับ
ล่าสุดตัวเลขผู้เสียชีวิตได้ กว่ามากขึ้นเป็นสิบห้ารายครับ
ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ว่ามีผู้เสียชีวิตออกมาจากห้างประมาณสามรายครับ
จากห้างด้วยเหรอฮะ อ๋อมีเสียชีวิตออกมาจากห้างด้วยเหรอ สิบห้ารายครับ ใช่
ครับมีการมีมีเจ้า รถเจ้าที่กู้ภัยได้นำผู้เสียชีวิตออกมาสามรายล่าสุด ว่าครับครับผม ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนตัวเลขคนเจ็บตอนนี้ยังไม่ยืนยันใช่ไหมคะคุณวีร พงศ์ ยังไม่ยืนยันครับ
ยังไม่สามารถยืนยันเพราะว่ากระจายไปอยู่หลายโรงพยาบาลครับ ค่ะ ครับ
คุณวีรพงศ์คะตอนนี้ที่คุณวีรพงศ์อยู่ที่หน้าห้างเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย
ไม่มีประชาชนอยู่แล้วใช่ไหมคะคือกันพื้นที่มีแต่เจ้าหน้าที่ถูกไหมคะ
ไม่มีครับประชาชนวิ่งหนีตายกันตั้งแต่ตอนห้าช่วงห้าโมงครึ่งอะครับ
ทั้งในทั้งในห้างบิ๊กซีที่ตรงข้าม
และพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่บนฟุตบาทอยู่ข้างข้างห้างต้องวิ่งหนีกันอลหม่านครับ

มีรถมีร้านค้าตั้งอยู่แต่คนไม่อยู่ครับ ครับ ค่ะ อ่าเอาละครับ